คุณผู้ชมฮะช่วงปลายปีแบบนี้โรงเรียนต่างเขาจัดอะไรฮะกีฬาสี
คุณขวัญตอนเรียนอยู่สงสัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ถูกต้องสวยขนาดนี้

นี่เชียร์ลีดเดอร์ก็กำลังเต้นอยู่นะฮะและกองเชียร์สีชมพูเนี่ยก็กำลังร้องเพลงอยู่
ปรากฏว่าไอ้สแตนเนี่ยที่มันเป็นแผ่นบอร์ดข้างหลังเอามาเป็นฉากเนี่ยมันพังถล่มลงมา
คุณผู้ชมฮะไปดูวินาทีตรงนี้กันหน่อยเพราะมีน้องๆนักเรียนสีชมพูเนี่ยได้รับบาดเจ็บกันระนาวเหมือนกันนะครับ
โอ้โหเนี่ยจังหวะนี้คุณเห็นสแตนของสีชมพูไหมฮะ
เราทำลูกศรชี้ส่วนบอลก็เตะอยู่
ปรากฏว่าฉากหลังของสแตนพังถล่มลงมาคุณ
ตอนแรกที่เป็นข่าวออกมาบอกว่าอัธจันทร์โรงเรียนถล่ม
ไม่ใช่อัธจันทร์นะคุณนะเป็นแค่ฉากด้านหลัง
แล้วก็จะมีเสียงกรี๊ดของน้องนักเรียน
ขอฟังเสียงที่เป็นแบบว่าคลิปที่มีน้องเขากรี๊ดหน่อยนะฮะ

คือคนก็เห็นเหตุการณ์น้องที่กำลังเชียร์อยู่บนสแตน
ก็รู้สึกได้ว่าข้างหลังมันกำลังถล่มลงมานะครับ

ที่ตำบลสะครูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ขณะที่น้องเขาเล่นกีฬาสีกันนะฮะ
จริงมันจะมีคลิปที่น้องกำลังเต้นกำลังเชียร์กันอยู่นะ
สีชมพูเนี่ยเชียร์ลีดเดอร์เขาก็แต่งตัวสวย
ใส่ชุดสีขาวนี่คุณผู้ชม

กองเชียร์เขากำลังขมีขมันแข็งขันกันอยู่ในการร้องเพลงนะฮะ

จนสแตนของสียำพูมันพังลงมาแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนำรถพยาบาลเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
พบนักเรียนหญิงและนักเรียนชายได้รับบาดเจ็บไป สิบสอง คน

ก็ประถมพยาบาลในที่เกิดเหตุห้าคน
ส่วนอีกเจ็ดคนได้รับบาดเจ็บส่งรักษาต่อในโรงพยาบาล
แต่เบื้องต้นนะคุณพ่อแม่ผู้ปกครองฮะ

จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุโรงเรียนได้มีการจัดแข่งขันกีฬาสีภายใน
ก็ให้มีการประกวดสแตนเชียร์และกองเชียร์ของแต่ละคณะสี
นี่คุณขวัญเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไหมใช่ไหม
ส่วนผมตอนนั้นเป็นตอนเรียนนะนะผมเป็นคนจัดสแตน
เป็นคนออกแบบเป็นคนจัดเป็นคนปีนป่ายอะไรแบบนี้
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแข็งแรง
และทีนี้กลุ่มนักเรียนไปเช่านั่งร้านมาจัดสแตนเชียร์

เพื่อเป็นฐานให้มั่นคงใช่ไหมแล้วก็ถึงจะเอาฉากขึ้นนะครับ
แล้วก็สแตนเชียร์ของคณะสีชมพูเนี่ยเป็นโครงเหล็กที่นำมา
ต่อเสริมกับสแตนเชียร์ขึ้นไป
ติดป้ายขนาดใหญ่ความกว้างประมาณ สิบสอง เมตร สูงสักหก
สแตนของสีชมพูเนี่ยอาจจะถูกลมพัดมาพอดี วูบมาพอดีก็เลยพังลงมาแบบนี้นะครับฟัง เสียงน้องๆนักเรียนสีชมพูที่เขาเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ ค่ะ อ้อ สีชมพูมันเป็นยังไงลูกเมื่อวาน มันเป็น ป้ายตรงนั้นมันทับลงมาครับ ไม่ได้ลงครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อัฒจันทร์ล่มนะ อ๋อไอ้ป้ายสูงสูงมันถูกลม ลมแรงไหมลูกเมื่อวาน อ๋อมันก็เลยหักทับลงมาเนี่ย ครับ แรงครับ
ตอนนี้ก็ต้องเอาออกหมดแล้วนะฮะ
น้องบอกว่าตอนนั้นลมมันวูบมาลมมันกระโชกแรงมานะฮะ
เป็นสาเหตุที่ทำให้ฉากเนี่ยมันต้านแรงลมไม่
อัธจันทร์มันพังนะเป็นแค่ฉากข้างหลังเท่านั้นนะครับ
อันนี้ก็ต้องเตือนไปถึงทุกโรงเรียนในช่วงนี้ที่อาจจะจัดกีฬาสีอยู่นะ
เพราะคราวก่อนมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้
ฉากหลังของสแตนมันพังลงมา
ไม่แต่คุณสืบสกุลคือเอาจริงไม่ว่ามันจะเป็นตัวโครงสร้างฐาน
หรือไม่ว่ามันจะเป็นฉากหลังอะไรก็ตามทุกอย่างจะต้องแข็งแรง
นึกภาพว่าเด็กเนี่ยไม่ใช่หลักสิบคนนะ
นั่งบางทีสแตนหนึ่งนั่งกันเป็นร้อย
พอนั่งกันเสร็จเขาจะต้องมีการออกแอคชั่น
อย่างเช่นการตบมือการโยกการทำภาษามืออะไรต่ออะไร

เมื่อกี้มันไม่ได้หล่นมาแค่แผ่นไม้นะ